สุดสัปดาห์นี้ไปเที่ยวทะเลกันไหมอะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับหาดจอมเทียนพัทยานี่เอง
ไม่มีแล้วเตียงผ้าใบร่มหลากสีนะครับ
ภาพที่เคยเราชินตาเมื่อก่อนนี้

มีการจัดระเบียบแล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์
หาดทรายกลับมาขาวโล่งโปร่งทะเลสวยใสนะฮะ
ที่สำคัญนักท่องเที่ยวคุณเตรียมเสือไปเองได้
เอาผ้าไปปูก็ได้ไปนั่งรับลมลมริมทะเลนะครับ

ผู้ประกอบการเขาให้เช่าตัวละห้าสิบบาทไม่จำกัดเวลา
บางคนนะครับก็นึกถึงกิจกรรมย้อนวัยเด็ก
ดอมไปไหม ไปเล่นว่าวไปเล่นว่าวที่ริมชายหาดเนี่ยเมื่อกี้เห็นไหม ไปครับ
นี่ครับแล้วไปถ่ายรูปเก๋ลงโซเชียลมีเดียกัน

โอ้โหลมตึงเลยดึงดึงดึงดึงนะสาย ป่านนะสายป่าน นะครับค่ะ อ๋อ

นี่ อากาศดีแล้วอาหารอร่อย
ฟู้ดทรัค เออมามาจอดเรียงเป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวเลยแล้วราคาย่อมเยาเมนูเด็ดเพียบ อ๋อฟู้ดทรัค
โอ้โหนั่งกินนี่นี่เป็นไงนะฮะ

โอ้โห ชมวิว ทะเล พระอาทิตย์ตกดินนะ กินหมึกซาซิมินะแล้ว ก็ต่อด้วยเอ่อกุ้งเต้นแบบไทยๆโอ้โห เมื่อกี้น่าจะแจ่วฮ้อนหรือเปล่า อ๋อเหรอ ครับโอ้โห

เดี๋ยวมันจะไม่เห็นสายป่านนะอันตรายเออครับ
แต่ถ้าพี่เบิร์ตไปนี่พี่จะเป็นผีเลยนะคะ